และสิ้นปีแบบนี้เป็นประจำทุกปีค่ะคุณผู้ชมค่ะ

ฉายาให้กับนักการเมืองให้กับตำรวจให้กับดารา
ฉายาเนี่ยมันก็จะสะท้อนให้เห็นนะว่าในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ย
เรามีผลงาน อะไรเราทำอะไรที่มันโดดเด่นที่มันโดนใจ ผลงานใช่

ล่าสุดค่ะปีนี้สมาคมผู้สื่อข่าวและช่างภาพอาทยากรรมแห่งประเทศไทย
ได้มีการตั้งฉายาให้กับตำรวจ สิบเอ็ด นายด้วยกัน
ใครได้ฉายาอะไรบ้างลองมาดูนะคะ
ที่สมาคมผู้สื่อข่าวและช่างภาพอาชญากรรมแห่งประเทศไทย
นำโดยนายไพโรจน์เทศนิยม นายกสมาคม ได้เปิดเผยฉายาตำรวจประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ
ต้องบอกแบบนี้ก่อนนะคะว่าฉายาที่ได้มาเนี่ย

ผ่านการประชุมคัดเลือกตัวแทนสื่อมวลชนสังกัดต่างมาประชุมร่วมกันแล้วก็ช่วยกัน
เหมือนกับแบบระดมสมอง
ระดมสมองกว่าจะได้มาแต่ละฉายาเนี่ยต้องบอกว่า

พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติค่ะ
ปีนี้ได้รับฉายาว่าสุภาพบุรุษโล่เงิน

พลตำรวจเอกจากทิพย์มุมานะทำงานขับเคลื่อนปฏิรูปองค์กรตำรวจ
จนทำให้มีคดีอาทยากรรมลดลงองค์กรมีความสามัคคีมากขึ้น
แล้วก็ประกาศตำรวจช่วยชาวนาขายข้าวด้วย
นะคะก็เลยเป็นสุภาพบุรุษโล่เงิน
พลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรคารรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ได้รับฉายาว่านายพลน้ำดี
เพราะลุยงานป้องกันทรัพยากรธรรมชาติไม่มีประวัติเสียหายนะคะ
พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองได้รับฉายาว่าผู้ว่าส้มหล่น

อันนี้ชัดเจน ใช่ค่ะทำงานโดดเด่นนะคะ
ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร

พลตำรวจโทสุวิระทรงเมตตารักษาราชการแทนที่ปรึกษาสัญญาบัตรสิบ
ได้รับฉายาว่าในพล One Stop Service
ก็คือแบบไปที่นี่ที่เดียวแก้ไขได้ทุกอย่าง
One Stop Service เลยจริงๆนะคะ
พลตำรวจโทษธิติราชหนองหานพิทักษ์ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
ได้รับฉายาว่าหมอเฉพาะทาง
นี่ก็เฉพาะทางก็เป็นเรื่องที่เขาถนัด
เรื่องไหนเรื่องนั้นก็เป็นหมอดูแลแก้ปัญหาให้นะคะ
พลตำรวจโทนัทธรเพราะสุนทรผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง
ได้รับฉายาว่ามือปราบอินเตอร์

ไปตรวจสอบประวัติอาทยากรข้ามชาติที่หลบหนีเข้ามาอยู่ในเมืองไทย
แล้วก็นำไปสู่การจับกลุ่มคนร้ายชาวต่างชาติเป็นจำนวนมาก
ถือว่ามากที่สุดในรอบ ห้า ปีที่ผ่านมาเลยนะคะ

พลตำรวจโทสานิทมหาธาวรผู้บัญชาการตำรวจนครบาล

คือเราเห็นหน้าท่านออกข่าวเกือบทุกข่าวเลย

ฉายาก็คือนหนึ่งบึงทุกที่

คือลงพื้นที่ไปกำกับดูแลคดีเองแทบทุกครั้ง
ไม่ว่าจะเป็นคดีเล็กหรือคดีใหญ่นะคะ

ได้รับฉายาว่านายพลอกหัก

ได้รับฉายาว่ามือปราบสายธรรมะ
พันธุ์ตำรวจเอกเติมเผ่าสิริภูบาล
ผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลสุธิศาล
ได้รับฉายาว่าผู้กำกับปวดหาย
เพราะว่าตั้งแต่เข้ามาประจำการในตำแหน่งเนี่ย
ผู้กำกับในสังกัดของกองบัญชาการตำรวจนครบาล
ไม่ว่าจะย้ายไปที่ไหนงานเข้าทุกที่เลย
ค่ะคือย้ายไปที่ไหนก็ปวดหัวนะคะปวดหายนะคะ
สุดท้ายค่ะดาบตำรวจมานะ
จอกโคกสูงผู้บังคับหมู่งานจราจร
โครงการพระราชดำริกองกำกับการหกกองบังคับการตำรวจจราจร
ได้รับฉายาหมอตำแยสายแว้น
เพราะว่าได้ขี่รถจักรยานยนต์คู่กาย
ไปทำคลอดให้กับหญิงท้องแก่กลางถนนมาแล้ว

เป็นร้อยคนค่ะหมอตำแยสายแว้นน่ารักมากนะคะ